โดยเฉพาะคนกรุงเทพต้องรออีกนานแค่ไหน
ถึงจะได้เอาเสื้อหนาวมาใส่กันนะคะ

ได้จากคุณชิสาในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ลมหนาวมาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมมาอย่างเป็นทางการ

เข้าสู่ฤดูหนาวตามที่กรมอุตุนิยมวิทยานั้นประกาศเอาไว้นะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมค่ะเพราะว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวที่ผ่านมา
แล้วก็ช่วงเข้าฤดูหนาวเนี่ยจะมีอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่าถ้าแบ่งเป็นส่วนเนี่ยนะคะตอนบนก็ยังคงมีความร้อนแล้วก็อากาศหนาวด้วย
ส่วนตอนล่างเนี่ยฝนตกหนักเลยมาดูที่อุณหภูมิกันก่อนนะคะ
เช้านี้โดยเฉลี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพมหานครหรือภาคใต้เอง
ส่วนเชียงใหม่ลดลงไปหน่อย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
บนพื้นราบนะคะส่วนยอดภูยอดดอยก็อุณหภูมิหลักเดียวแล้วล่ะ
ส่วนช่วงบ่ายค่ะประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่โมง
เป็นช่วงที่สะสมความร้อนเอาไว้มาก
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ

แต่ว่าโซนตอนกลางของประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางเนี่ยจะร้อนหน่อยนะคะยอดดอยยอดภูก็อุณหภูมิ
ยังไม่ถึงสามสิบองศาเซลเซียสส่วนภาคใต้เนี่ยฝนตกหนักเลย
สังเกตจากส่วนนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นถึงกลุ่มฝนนะคะ
ซึ่งก็จะปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยรวมถึงฝั่งอันดามัน
ก็เลยทำให้วันนี้ค่ะมีประกาศเตือนฉบับที่สี่
จากกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาด้วยเช่นเดียวกัน
ฉบับที่สี่ที่บอกว่าภาคใต้จะมีฝนตกหนักนะคะ
หนักถึง หกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ฝนตกชุกหนาแน่นฝนตกหนักบางแห่ง
ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยแล้วก็เป็นห่วงบรรยายพ่อแม่พี่น้องภาคใต้
เพราะตกหนักอย่างเดียวไม่พออาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางสบายค่ะ
อากาศเย็นตอนเช้ามีลมแรงมีฝนบางพื้นที่
อาจจะเกิดฝนได้ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะคะ
ส่วนภาคตะวันออกก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นหน่อยประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
คลื่นสูงเบาค่ะประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แต่พ่อแม่พี่น้องภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
เฝ้าระวังกันหน่อยเพราะไม่ค่อยจะหนาวอะค่ะ
ถ้าจะรู้สึกเย็นก็คงจะเป็นเย็นจากฝน

แถบระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี
ส่วนกรุงเทพมหานครก็เป็นพื้นที่ตอนกลางนะคะ
ก็มีทั้งหนาวอากาศเย็นตอนเช้า
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
ถามว่าจะเอาเสื้อมาใส่ได้หรือยัง

อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยแล้วกันนะคะ
เอาล่ะเตรียมพร้อมกันให้ดีขนาดนี้
ดิฉันจะไปหาเสื้อหนาๆมาใส่กันก่อน
เพราะตอนนี้เสียงก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเหมือนกันนะคะ
ให้ทุกท่านดูแลสุขภาพและมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ อืม
คุณชิสาเหมือนจะขาดความอบอุ่นนะ
ต้องเอาคนไปคอยให้ไออุ่นซะหน่อยดีไหม